มาดูเหตุการณ์การชิงทองในห้างโลตัสย่านวังหินกันก่อน
ท้ายที่สุดก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วรวมถึงผู้ร่วมขบวนการด้วยนะครับ
แล้วก็ผู้ก่อเหตุก็รับสาภาพบอกว่าโอ้โหเตรียมการมาเป็นปีนะ
ระเวนดูร้านทองต่างทั้งในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ก่อนจะก่อเหตุและเตรียมจะหลบหนีออกนอกประเทศ
แต่ท้ายที่สุดถูกรวบตัวได้ทั้งสามคนนะฮะ
แล้วก็เมื่อเช้านี้พบตร.
โอ้ใกล้จะเป็นอดีตพบตรแล้วนะ
นะฮะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะฮะ
ก็ถือว่าจะเกษียณอายุราชการแล้ว
แต่ว่าก็ทิ้งทวนงานสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
สำหรับการทำหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ของการจับกลุ่มคนร้ายบุกเดี่ยวชิงทอง

เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา

เป็นคดีที่โจรสามารถที่จะชิงทองไปได้

มูลค่ารวมหกล้านห้าแสนบาทนะครับ

ได้มีข้อมูลจากตำรวจชุดสืบสวนจับกลุ่ม
ระบุว่าผู้ก่อเหตุที่ไปชิงทองในห้างเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์

โดยก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกัน
ย่านนวรรณครแล้วก็ที่จังหวัดสุราธานี

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หกสอง

ตอนนั้นชิงทองคำน้ำหนักถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาทไปคุณ
แล้วก็หนีไปกบดานที่สปลาว

เมื่อช่วงต้นปีหกสามนี่เองนะฮะ
แล้วก็มาเช่าห้องอยู่กับภรรยาชาวลาว
ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
โดยนายชัยมงคลให้การนะครับว่า
การเตรียมชิงทองครั้งล่าสุดเนี่ย
ก็เตรียมการมาเป็นปีเหมือนกัน
ตอนแรกตั้งใจจะก่อเหตุที่ห้างบิ๊กซี

แต่เห็นว่าใกล้ที่พักในอำเภอนาโป่ง
ก็เกรงว่าจะถูกจับกลุ่มได้ง่าย

ร่วมกับภรรยาแล้วก็ร่วมกับเพื่อนสนิทนะฮะ

หันมาชิงทองในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแทน
โอ้เขาเตรียมการด้วยวิธีการแบบนี้คุณ
ระเวนดูร้านทองเกือบทุกร้านเลย
โลเคชั่นที่อาจจะเป็นจุดที่ทำให้สามารถที่จะเข้าไปชิงทองได้นะฮะ
เพราะจุดตั้งของร้านง่ายต่อการชิงทองและหลบหนี

เข้าประตูห้างไปก็เจอร้านทองอยู่ทางขวามือเลย
ใช่คือมันเหมือนกับเข้าง่ายแล้วก็ออกง่ายหนีง่าย
ใช่ฮะไปรวบทองแล้วก็ออกมาได้ง่ายแล้วก็มีคนรับแล้วก็หนีนะฮะ
ซึ่งทองที่ชิงมาได้ก็วางแผนครับจะนำไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้าน
คงเหมือนกับครั้งก่อนที่ไปชิงทองที่บิ๊กซีขอนแก่น
แล้วก็หลบหนีไปที่สปลาวเอาทองไปสี่ร้อยกว่าบาท
คราวนี้มาชิงทองได้สองร้อยกว่าบาทก็กะจะไปขายแล้วฮะที่ประเทศเพื่อนบ้านเหมือนกันนะครับ
สำหรับผู้ร่วมขบวนการตำรวจจับกลุ่มได้ครบทุกคนเลยนะฮะคือสามคน
ก็คือคนนี้แหละฮะที่ใส่วิกผมยาววิกปลอมเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายชัยมงคลใจอุปถัมภ์ใจบุญอุปถัมภ์อายุ สามสิบแปด ปี บุกเดี่ยวเข้าไปชิงทอง
ส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังนะฮะก็คือนางจันตาจันโศกอายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นภรรยาของนายชัยมงคล
หลังจากนำทองส่วนใหญ่ไปฝากไว้แล้วก็เตรียมการที่จะแยกย้ายหลบหนีกันไปก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางไปหากันแล้วเอาทองไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
จากแนวทางการสืบสวนก็ทราบว่าหลังก่อเหตุนะครับ
นายชัยมงคลได้หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดเลยแล้วก็เตรียมจะหลบหนีออกนอกประเทศ
ท้ายสุดไปไม่รอดฮะตำรวจตามจับกลุ่มได้ในที่สุด
เพราะก่อนหน้านี้ตำรวจสามารถที่จะไปพบรถจักรยานยนต์
ที่นายชัยมงคลใช้ในการขับหลบหนีก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ไปพบพวกวิกผมอะไรต่างอาณาพบเส้นทางการหลบหนี
สืบไปสืบมาจึงทราบว่าหลบหนีไปพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
ตอนแรกตำรวจไม่รู้ชื่อจริงด้วยซ้ำนะรู้แต่ชื่อเล่น
เบาะแสคร่าวแต่ตำรวจก็ถือว่าเก่งนะตามตัวจนเจอแล้วนะฮะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ยนะก่อนหน้านั้นนะจริงๆนายมงคลกับภรรยา
คือเขาเอาทองส่วนหนึ่งไปฝากไว้กับนายสุริยันที่สามพราน
แล้วก็กลับมาขึ้นรถทัวร์ที่หมอชิดสองทีนี้ก็เลยตกลงกันไงคะ
ว่าเดี๋ยวพอหนีนะหนีผ่านทางเส้นทางธรรมชาติเนี่ย
แล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ลาว นายชัยมงคลก็เลยเอาทองเนี่ยให้กับเมียเอาไว้สามเส้น
ท้ายที่สุดก็อย่างที่บอกอะค่ะโดนรวบตัวได้ทั้งหมดชุดสืบสวนไปจับกลุ่มตัวภรรยาได้ที่หนองคาย
ไปขยายผลจับกลุ่มตัวนายมงคลได้ที่อำเภอปากชมที่จังหวัดเลย
พอจับสองคนนี้ได้แล้วนะฮะตำรวจก็ต้องสอบต่อเพราะว่าไปค้นตัวค้นห้องพัก
ไม่เจอทองไม่เจอทรัพย์สินเลยนะฮะเจอแค่ทองบางส่วนนิดเดียวเองนะครับ
แล้วก็ทีนี้ก็มีการสอบปากคำจนกระทั่งทราบว่านายชัยมงคลเอาทองไปฝากไว้กับเพื่อนสนิท
ก็คือนายสุริยันนั่นเองนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดชุดสืบสวนก็สามารถจับกลุ่มนายสุริยันได้ด้วยนะฮะ
สอบประวัติของนายชัยมงคลผู้ก่อเหตุรายนี้เนี่ยพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หกสอง
ได้ร่วมกันกับพวกสี่คนก่อเหตุปล้นร้านทองในจังหวัดขอนแก่น
และอย่างที่บอกไปได้ทองรูปภัณฑ์ไปสี่ร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับ
ค่าเจ็ดล้านบาทโดยนายชัยมงคลหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านได้สำเร็จ
ส่วนเพื่อนถูกจับกลุ่มได้สามคนนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้ว
คดีนี้แหละก็ไม่พ้นความสามารถของตำรวจแล้วครับ
นายชัยมงคลอาจจะชะล่าใจว่าเคยชิงทองได้ไปเยอะแยะเลย
แล้วก็ก่อเหตุมาหลายครั้งกลับมาก่อเหตุอีกครั้ง
สละตำแหน่งแล้วนะฮะเกษียณอายุราชการแล้ว
จะลงเล่นการเมืองท้องถิ่นไปสมัครผู้ว่ากอทมหรือเปล่านะฮะ
ก็ต้องรอติดตามชมกันนะฮะเดี๋ยวเรามีข่าวนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยนะครับ